เอาล่ะอีกหนึ่งขนมที่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันในการทำโรคกวนเนี่ยนะครับ
กว่าจะได้มาใช้เวลาก็หลายชั่วโมงเหมือนกัน

ไม่ใช่กวนอารมณ์แบบนั้นเป็นเรื่องของการกวนขนมเนี่ย
เป็นขนมถั่วอัดคุณผู้ชมครับ
นี่ก็ไม่ได้หาทานง่ายเพราะเป็นสูตรโบราณ

อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยครับทีมข่าวของเราบุกไปถึงบ้านเลยครับ
ของนางอังคณาเนียมสำริทอายุสี่สิบห้าปีหรือว่าป้าหมี
อยู่บริเวณถนนเทศบาลดำริห้าตำบลเมืองสวรรคโลก
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
เขาเป็นสถานที่ที่ป้าหมีสาธิตขั้นตอนการทำขนมถั่วอัดให้ดู

ก็คือนำถั่วเขียวและกะทิลงไปกวนในกระทะขนาดใหญ่ด้วยเตาถ่าน

ขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญฝุด
เป็นการอนุรักษ์ไว้ตั้งแต่ในรุ่นคุณแม่
แล้วก็กวนไปกวนมากว่ามันจะได้ที่เหนียวแบบนี้สามชั่วโมงเต็มครับ

แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายน้ำหอมดอกมะลิ

ก่อนที่จะนำไปวางพักไว้ให้เย็น
เมื่อได้ที่ก็นำมาอัดเลยอัดใส่พิมพ์
อย่างที่เห็นนี่แหละครับตามรูปวงกลมที่ทำขึ้นเอง
ตามภูมิปัญญาชาวบ้านแบบโบราณ
ก่อนที่จะนำไปอบด้วยควันเทียน
ทำแบบนี้ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวเอาไปอบควันเทียน
เพื่อเพิ่มความหอมเข้าไป

เหมือนใครตรงที่ไม่ผสมแป้ง
จนมีลูกค้าเนี่ยนะครับสนใจสั่งซื้อกันแบบล่วงหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ

อะไรที่ทำแบบโบราณแล้วก็คงสูตรเอาไว้เนี่ยหาทานยากมากนะครับ
หมีเขาก็เล่าให้ฟังอีกนะครับว่า
สืบทอดการทำขนมถั่วอัดมาจากคุณแม่นานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
และจะยังอนุรักษ์เอาไว้ให้ลูกหลานนั้นสืบต่อกันไปนะครับ
อยู่ที่สวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ก็มีของดีของโบราณเยอะนะ
จังหวัดสุโขทัยอร่อยทั้งนั้นเลย
ขนมถั่วอัดเนี่ยจริงอาจจะไม่ได้หาทานยาก

แต่ถ้าเป็นสูตรโบราณที่มันอร่อยมากเนี่ย

เห็นเนื้อมะพร้าวแบบโผล่ออกมาเลยปกติแล้วเนี่ย

เป็นมะพร้าวที่ใช้ทำขนมแล้วแบบอร่อยมาก

ถึงมะพร้าวทึนทึกที่ใส่ลงไปด้วยนะครับ